สวัสดีค่ะ ค่ะ ข้าวใส่

เอาล่ะ แน่นอนวันนี้กลับมากันวันศุกร์
วันนี้ฝนมันตกมันติดต่อกันมาสามสี่วันนี้พายุมันเข้าใช่ไหมน้อง
คือเขาบอกว่ามันอึมครึมอึมครึมมันช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะ
ฝนตกฤดูหนาวหลายพื้นที่มาก
วันก่อนไปถ่ายละครปิดกล้องเหนียวเหนอะ
ร้อนทั้งวัน อยู่แถวเอ่อคลอง แถวไหนคะพี่ผัด
สิบสอง ก็ตกสุดท้ายก็ตกไปหาลูกที่สัตหีบก็ตกทั้งสองวัน
เขาบอกตอนนี้ฝนตกเพราะว่าพายุเข้าหรือเขาบอกหรือลมหนาวกำลังจะมา
เพราะคนที่เชียงใหม่ฉันดูเออไอจีน้องเอ็มน้องอิ๊งอะ

เขาบอกภาคเหนือหนาว ห้าสิบหกเองคุณแม่
แล้วก็ตอนกลางค่ำคืนเนี่ยก็ต้องอาบน้ำก่อน
พอตอนหัวเช้านิดนึงก็จะหนาวฉ่ำเย็น

เขาบอกเพชรบูรณ์อะสิบสามสิบสี่องศา
เขาไปกางเต็นต์กันนะตอนนี้ฮิตอยู่
แสดงว่าหรืออากาศหนาวมันขยับแล้ววะ อากาศมันแปรปรวนนะคุณ เออจริงเพราะว่านี่มันก็
ปลายมกราแล้วนะคะ ใช่อีกนิดนึงมันหนาวก็จะไปแล้วนะ กุมภาแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางยุโรปก็มีข่าวว่าจริงหิมะมันต้องยังหนักกว่านี้
ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนละลายเร็วขึ้น

เส้นศูนย์สูตรยังไม่ได้ ไม่น่าได้ ถ้าหิมะตกประเทศไทย

เพราะเราอาจจะยังปรับตัวไม่ทันมันไม่รีบมาให้มันค่อยมา

เอาละจ้ะน้องจ๋าน้องจะต้องเล่าเรื่อง
ทหารเรืออัปเดตกันหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จบอีรอปเดิม
ก็คือไหว้สวยรวยกระเช้า

นี่แคมเปญใหม่เหรอคะ
ส่วนใหญ่เวลามีใครแบบทำอะไรผิดพลาดไปสุดท้ายเขาต้องหอบกระเช้ามาขอโทษ

ที่สนามบินหาดใหญ่ใช่ไหมคะที่มีทหารเรือคนหนึ่งเนี่ยตรงจุดเอสเกรย์เนี่ย
อยู่เขาเดินไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่ามีระเบิด

คือต้องห้ามทั้งในสนามบินและต้องห้ามทั้งบนเครื่องบินอยู่แล้ว
อันนี้มันถูกบรรยัติเอาไว้ในกฎหมายค่ะ

ก็แตกตื่นกันไปทั้งสนามบินเลย
พูดแบบนี้ไม่พอเขายังบอกด้วยว่า

บรรยัติกฎนี้เหรอมันต้องแก้ไขนะ
แล้วก็พูดประโยคเด็ดขึ้นมาหนึ่งประโยคว่า

ก็นี่แหละค่ะสุดท้ายเป็นเรื่องเป็นราวตรวจสอบกันไป
พอบอกว่าจะเคลียร์แบบต้องไปให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเคลียร์นะ
เขาบอกเขารู้จักนายกรัฐมนตรีเขาเคลียร์เองได้

แต่สุดท้ายพอเอาเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาคุยจริงอะค่ะ

แล้วก็เริ่มแบบกลับลำบอกว่าผมขอโทษผมผิดไปแล้ว

ล่าสุดนะคะเรื่องนี้ตรวจสอบมาแล้วค่ะ
คือโคศกกองทัพเรือเป็นคนออกมาชี้แจงเองค่ะ

ชื่อว่าพันธาเอกไพโรธขาวแก้วนะคะ
สังกัดกรมการสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ
วันเกิดเหตุเนี่ยคือเขาจะเดินทางจากท่าอากาศยานหัดใหญ่ไปที่
ก็คือมาเข้ากรุงเทพนี่แหละค่ะเตรียมเข้าปฏิบัติงาน
ซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยเรียกตัวพันจ่าเอกไพโรธเข้ารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงลงโทษทางวินัยด้วย
เรือโทธนันรัฐประเสริฐศรีผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่า
เหตุการณ์ก็ตามคลิปเลยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
เรื่องต้นพอเกิดเหตุไปเนี่ยก็มีการลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สพคลองหอยโขงเรียบร้อยแล้ว

ด้านพันธาเอกไพโรธเนี่ยหลังจากที่ได้สติ

แล้วก็ค่อยขึ้นเครื่องเดินทางกลับต้นสังกัดที่กรุงเทพนะคะ
แต่เรื่องนี้ค่ะนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาก็บอกนะคะว่า
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนเนี่ยเขามีการสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
บันทึกคำสารภาพคนก่อเหตุเอาไว้แล้ว
แล้วก็มีการขอหนังสือแจ้งไปที่สพคลองหอยโขงให้รับทราบด้วย
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพคลองหอยโข่งอีก
ซึ่งตำรวจก็ขอหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิด
ภาพถ่ายบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็รายชื่อพนักงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุทุกคน
เพื่อจะดำเนินคดีแล้วก็ฟ้องร้อง
อันนี้บอกเอาไว้ว่าพรบที่เขาบรรยัติเอาไว้ในเรื่องคำต้องห้าม
ห้ามใช้หรือห้ามพูดบนเครื่องบินหรือสนามบินเนี่ยนะคะ
มันเป็นพรบว่าด้วยความผิดบางประการ
ต่อการเดินอากาศพศสองห้าห้าแปดมาตรายี่สิบสองค่ะ
เอาไว้บอกว่าผู้ใดแจ้งข้อความหรือส่งข่าวสาร
ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จและการนั้นเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยาน
หรือผู้ที่อยู่ในอากาศยานระหว่างการบินตื่นตกใจ
โทษคือจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
แล้วถ้าการกระทำนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายขึ้นมา
ก็จะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองถึงหก แสนบาทค่ะ
เรื่องนี้พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเองก็ออกมาสั่งการเลยนะคะ
กรมการสื่อสารตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยทหารนายนี้
ประพฤติตนแล้วก็พูดจาไม่เหมาะสมแล้วก็มีการสั่งทำรงวินัยผู้บังคับบัญชาขึ้นไปสองระดับชั้น
ก็จะเป็นนายทหารเรือยศนาวาเอกที่เป็นผู้อำนวยการกองที่เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
แล้วก็พลเรือโทเจ้ากรมการสื่อสารด้วย
แต่ที่จริงเขาก็ไม่ผิดรู้จักนายกใคร
ไม่รู้จักนายกบ้าง เขาบอกเขารู้จักแล้วเขาเคลียร์ได้แล้วเขาอ้างว่าเขาเป็นองครักษ์พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย

คุณพ่อคุณแม่ยังต้องมารับผิดชอบเพราะฉะนั้นก็คือก็นัยยะ
ก็คือต้องดูแลมันตรวจตราวินัยกันนั่นแหละประมาณนั้น

บอกจริงก็ไม่จำเป็นต้องตรวจตาวินัยหรอก
ถ้าแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับมีจิตสำนึกของตัวเองเนาะ
ว่าพอดีอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขอย่างนี้
จะได้ไม่มีใครโดนจากสิ่งที่เราทำเนาะ

อาจารย์มดดำว่าไงฮะ
ความจริงดีเนาะโซเชียลมันก็ทำให้เราได้รู้จักอะไรเยอะขึ้นเนาะ

มีใครไม่รู้จักนายกแต่อันนี้ก็คือกลางเกิน

แต่ว่าหลักก็คือเขาทำผิดกฎนั่นแหละ
เพราะว่าสนามบินหรือบนเครื่องบินเขาห้ามอยู่แล้ว
ห้ามพูดแบบมันมีระเบิดหรืออะไรอย่างนี้ค่ะมันอันนี้เมืองนอกห้าม

ใช่ใช่ห้ามอยู่แล้วคือมันเคยมีหลายเคสแล้วที่มีคนมีคนพูดด้วยความคึกขนองหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือเครื่องบินก็คือต้องต้องหยุดบินไม่ขึ้นบินแล้วก็เอาผู้โดยสารลงทั้งหมดตรวจเช็คอะไรกันใหม่หมดเลย
จนมันเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะเพราะว่ามันมันคือความปลอดภัย
เพราะว่าคุณพูดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง
แต่ถ้าเมืองนอกมาพูดเล่นแบบนี้นะ อย่างหนูพูดนะเครื่องต้องหยุดเครื่องต้องหยุด แล้วก็ตรวจต้องทำตามหลักการ โดนเหมือนกันใช่
คนพูดโดนด้วยโดนหลายนะเพราะเสียหายเวลา

อูซื้อเองชอบซื้อเองหมูเห็ดเป็ดไก่ปีนี้ต้องไห้เพราะยายปู่ยาย่ามาไว้ด้วยกันแล้ว

ฉันทำพิธีนั่นไงเธอเขาเรียกว่าอะไรกระถางทูบไง
ผสมกระถางทูบแล้วก็ต้องไหว้ชุดใหญ่อยู่
ก็คือตายครบสามปีเขาให้เอากระถางทูบมารวมกันแล้วอะไรอย่างนี้

ซึ่งเอาจริงนะเขาบอกว่าหมูลดแล้ว

อืม ไก่ ราคาเต็มแม่
เขา ก็ราคาเต็มอะเนาะมันก็

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าเออ

มันไม่ขึ้นแต่มันไม่ได้ลด
ตั้งแต่ต้นปีมันขึ้นมาตลอดอยู่แล้ว

คือไม่ขึ้นเพิ่มมันไม่ขึ้นเพิ่มแต่ว่าไม่ได้

ผู้เลี้ยงหมูห้างสรรพสินค้า
รวมถึงร้านค้าต่างเนี่ยให้ตรึงไว้
ไม่เกินกิโลกรัมละร้อยถึงร้อยสิบบาท ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ร้อยสี่บาท ค่ะ
มันก็ไม่ได้รู้สึกเยอะถูกต้องไหมล่ะเวลามันขึ้นทีมันขึ้นเยอะอะ
ทำให้เนื้อหมูแดงในตลาดนะฮะก็กิโลหนึ่งก็ยังอยู่สองร้อยอะ
มันก็ทะลุสองร้อยถึงสองร้อยสิบบาท จริงเหรอฮะตามห้างมันทะลุนะฮะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะหากมีการฉวยโอกาสกระทรวงพาณิชย์ก็จะดำเนินคดีต่อไป
อยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าพบเห็นเนี่ย
ก็ขอให้รีบแจ้งสายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้า
ส่วนการดูแลราคาไก่ก่อนเขาบอกว่าไก่เขาก็ถือว่าการปรับตัวเหมือนกัน
ไก่เนื้อไก่กระทรวงพาณิชย์มีการประชุมว่ากับทุกฝ่ายว่ากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่
ผู้ประกอบการโรงชำแหละห้างสรรพสินค้าต่างตอนนี้ ได้ข้อยุติว่า
จะคุมราคาไก่หน้าฟาร์มนะฮะราคากิโลกรัมละไม่เกินสี่สิบบาท
อืมเพราะฉะนั้นไก่ยังไม่ค่อยรู้สึกแต่ถ้าเวลาที่เรามาซื้อกันจริงจริงมันก็ตก
ก็ยังขึ้นอยู่ดีแต่ไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนตกใจเหมือนหมูอะอืม
เมื่อสอบถามไปยังกรมประสุทธิ์เราได้รับข้อมูลอย่างนี้ครับว่า
มีการติดตามตรวจสอบปริมาณสุกรในห้องเย็นก่อนดีกว่า
เพราะว่าเรามีข่าวกักตุลว่ามีการกักตุลสุกรในห้องเย็น
เยอะพอสมควรเนี่ยเขาบอกดำเนินการไปแล้วห้าร้อยสามสิบเก้าแห่ง
พบเนื้อสุกรนะน้อง สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านกิโลกรัม โห
โห เพียบอะ สิบสามสิบสามสิบสามจุดเอ่อสิบสามล้านกิโลกรัม
คูณเอาง่ายคูณสองร้อยเข้าไปเนี่ย แค่แค่ยังไม่คูณก็สิบสามล้านแล้ว
หลักอะ ว่าเงินมูลค่ามันเท่าไหร่อะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ฮะ ใส่ไปศูนย์ศูนย์
มันก็ต้องเดินหน้าตรวจสอบห้องเย็นที่มีสินค้าประสุทธิ์ที่เหลือให้ครบนะฮะ
ตรวจสอบโดยละเอียดว่ามีการกักตุลหรือเปล่าขณะเดียวกันวันนี้เจ้าของร้านบังรูนไก่ทอด
นายภัยศาลเนี่ยเขาบอกช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงเนี้ย
ทอดไก่ทั้งตัวของที่ร้านเนี่ยยังได้รับความนิยมจากที่
จากลูกค้าแล้วเคยสั่งจองเหมือนทุกปีแต่ต้องยอมรับว่ามียอดสั่งจองเนี่ย
ปีนี้น้อยลงน้อยลงฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
สภาวะเศรษฐกิจด้วยล่ะตอนเนี้ยราคาไก่สดเนี่ย
ปรับตัวขึ้นมาประมาณห้าถึงสิบบาทโอเคครับเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันก่อน

เอาละ อย่าอย่าลูกเราอยู่ของเราดีแล้วนะหนูเนาะอย่าไปทำกล่องสุ่ม ไม่ทำกล่องสุ่มเหรอ
นี่ต่อไปนี้แปดสิบบาทสลากกินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาท
เขาบอกจะมีจริงนะนะมิ้น เขาบอกเขาตั้งใจแล้วใช่ไหมคะ
จะทำให้มันเกิดขึ้น จะอยู่เนี่ยดูดิเขาบอกเห็นไหม
เมษายนเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรสาขา
ถึงเวลาโลกเปลี่ยนจริงเขาบอกอีกหน่อยซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ก็ซื้อในคนละในแอปเป๋าตังค์ ใช่ในแอป
เป๋าตังค์สมมุติคุณซื้อ ไม่เขาบอกซื้อลอตเตอรี่จากแอปเป๋าตังค์ได้เลย เปลี่ยนรูปแบบเนอะ
เลิศแปดสิบบาทแต่มันจะมีเลขที่คุณต้องการหรือเปล่า
เราไม่รู้ นี่แหละ แต่ว่าแต่ถ้าถ้าขยิบเข้ามาแบบนี้ได้จริง
มันก็น่าจะควบคุมราคาได้จริงจริง แต่คนตกงานอีกเท่าไหร่อะ เออจริง
แต่เราว่าเวลาซื้อซื้อวิ่งตามรถจักรยานอะเราได้ได้อารมณ์กว่า ได้ฟิลใช่ไหมคะ?
หนูเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแล้วก็เลือกอย่างเงี้ยเรา happy นะเราได้อารมณ์
อย่างน้อยเขาก็มีอาชีพ ตัวเองคิดอย่างนี้นะ มีอาชีพ ใช่แล้วบางทีเราสงสารเนาะเห็นป่ะ
บางทีเรามีเลขเต็มกระเป๋าแล้วอย่างนี้บางทีเห็นว่าลุงลุงอย่างนี้

เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้ในแพลตฟอร์มนี้ก็มีคนขายเยอะ
ถูกเขาก็แต่แพลตฟอร์มเขาบวกค่าบริการไง
นั่นไง อืม แต่เราไม่เคยเจอแปดสิบอะ ก็ร้อยหนึ่ง ก็ร้อยหนึ่งอยู่ดี อะอันนี้พูดถูกไหม
มีเขาบอกมี แต่จริงมิ้นเคยเจอนะคะแต่ว่าจะเจอในช่วงสมมุติว่าถ้าสลากออกวันที่หนึ่งไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราไปซื้อประมาณวันที่สองวันที่สามอย่างนี้ค่ะที่มันยังเต็มเต็มแผงอยู่อะ
มิ้นเคยเจอแต่ถ้าไปใกล้ๆวันวันสลากจะออกแล้วอะค่ะ ฝันเลยค่ะแปดสิบบาทเนี่ยฝันล้วน ไม่มี
เหมือนเขาบอกอากาศมีอยู่จริงแต่ไม่เคยเห็น อันนี้พูดจากในฐานะที่ตัวเอง
ไปทำรายการกระชาพาก็ต้องไปเจอตามวัดตามวัดเขาจะต้องมีคนขาย
เขาก็จะพูดมันเป็นเสียงเดียวกันทุกที่ว่าพี่หนูรับมาเก้าสิบสองบาทแล้วพี่จะให้หนูขายแปดสิบบาท
ใครทำธุรกิจแบบว่าลงทุนแล้วพี่จะไม่ให้หนูมีกำไรสักเจ็ดแปดบาทเพื่อไปเลี้ยงลูกหนูเหรอ
อันนี้เห็นใจจริงเพราะว่าทุกครั้งที่มิ้นเจอเกินแปดสิบ
มินก็จะถามเขาว่าแบบทำไมพี่ขายแพงจัง

รับมาก็เกินแปดสิบไปเยอะแล้ว

เอาจริงแบบว่ามันเป็นโคต้าของคนพิการ
แต่คนพิการตอนนี้เหลือจริงโอเค
ถ้าสมมุติคุณไปอย่างตรงโรงพยาบาลของทหาร
ใช่ไหมที่มีทหารผ่านศึก ใช่อันนี้เป็นโคต้าจีน
อันนั้นเป็นโคต้าจริงแต่โคต้าคนพิการจริงจริงอะ

เขาก็บอกมาต้องมาต่างจังหวัดเดือนนึง

แล้วค่าใช้จ่ายเขามาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

ซึ่งเอาจริงเราก็เห็นใจพวกเขานะ
เราก็เคยถามนะอุ้ยลุงทำไม
เขาบอกมีแปดสิบทำไมลุงไม่มี

ขอกินข้าวอย่างนี้ เอาได้นะ จริง

คุณละวรนคุณละวรน
งสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ได้รับความสนใจจากผู้จำหน่ายเป็นอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้ตัวแทนจำหน่ายสลากเนี่ย

ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการกำหนดจุดเนี่ยสักพันจุด
รวมทั้งการเปิดให้ผู้ขายสลากลงทะเบียนฮะ
เป็นผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าทั้งรายเดิมและรายใหม่
ตลอดจนแนวทางการจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์

ใช่เพราะว่าสุดท้ายมันไม่ต้องบวกเพิ่มเป็นทอดนะใช่
ใช่ไหมล่ะถ้าเราได้เป็นมือหนึ่งเลยอันนี้แก้ได้
แต่อันนี้อย่างแรกเลยเนี่ยจะมีจุดที่กำหนดไว้เนี่ยพันจุด
ซึ่งคณะกรรมการสลากเนี่ยเขาได้ให้ความเห็นชอบในหลักการ
เพื่อให้สำนักงานสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วครับ
แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา
แล้วก็ที่สำคัญ วันนี้ แต่เราต้องการ
เมื่อความต้องการต้องการคนก็อยากจะขายคือการรวมชุด

มันเป็นมันเป็นพฤติกรรมมันแบบเป็นสิ่งที่คนต้องการอะ

ก็เวลาซื้อก็ดูสีที่หัวกระดาษก่อนอยู่แล้ว

เหมือน เออไม่แต่ละสีอย่างพวกเมื่อกี้อย่างอย่างเงี้ย
เขาจะทำไว้เขามีเลขติดเอาไว้ค่ะ
อยู่ที่ว่าแต่ละงวดเนี่ยเราฝันว่าเราอยากจะรวยเท่าไหร่ ได้เลขอะไร
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องการกันคือไอ้พวกสลากชุดชุดชุด
แบบ๑๐ใบ๘นั่นแหละคือปัญหา
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะง่ายในการเห็นไหมคนถูกหวยเมื่อก่อนเก้าสิบ เก้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านทุกวันนี้เต็มที่เท่าไหร่สิบสองล้าน หกล้านสิบสองล้านนี่เก่งแล้วนะหนู ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่ามันการรวมชุดเนี่ยมันถือว่ายากมากเราถึงเห็นข่าวไงว่า
นั่นแหละตรงนี้เขาบอกมันจะต้องให้เกิดการครอบคลุมแล้วก็ต่อเนื่อง
การแก้ปัญหาเขาจะแก้ปัญหานะฮะสลากรวมชุดเนี่ยนะฮะทางด้านกรรมการและก็โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเขากล่าวว่ามีตัวแทนสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการสลากแปดสิบบาทตอนนี้ สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน คนแล้วซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับรับสลากไปเนี่ยรายละยี่สิบห้าเล่ม คนหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้าเล่ม ในจุดที่กำหนด หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศคาดว่าจะสามารถประกาศผลเร็วๆนี้แล้วก็สามารถเริ่มจำหน่ายสลาก ค่ะ
งวดของเดือนพฤษภาคมคืองวดของสองพฤษภาคมในส่วนของการเปิดให้ลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เชื่อไหมมีคนมาลงทะเบียนอะแปดแสนกว่าคน แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่คน โอ้เยอะมาก อืม คือคือสิ่งที่ขายได้แน่นอนคือต้นทางออกหมดแน่นะ ไม่ไม่มีใครอยากไปซื้อของแพงทุกคนอยากจะได้ต้นทุกคนอยากจะได้แบบว่าราคาทุนหมด

ระบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเองแล้วก็คณะกรรมการสลากมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการต่อไปได้

ซื้อได้งวดละไม่เกินยี่สิบใบถ้าซื้อผ่านแอป

โอ้โหยี่สิบใบนี่ เยอะนะ เยอะ

พรเนี่ยอาภาพรนครสวรรค์
ร้องเพลงกับสุนารีอะ งาน สุนาใช่

ตอนเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตสมัยก่อนอะ จริงเหรอคะ

แต่นางก็ถูกนะมีความ ถูกค่ะคุณสุนารีก็ถูก ใช่ไหม
คือเหมาอย่างนี้หรอคะมันคือเหมาแผงอย่างนั้นป่ะคะ?
คือนางซื้อไปเรื่อยคือคนพวกนี้คือคุณไอฮายคุณไอสุเนี่ยเขาจะแบบว่า
ไปเล่นคอนเสิร์ตเย็นต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ก็จะมีคนขายนางนางก็จะซื้อ
ทำใจไม่ได้อะถ้าทำใจไม่ได้อะ
ไม่แต่ฉันก็แปลกคุณไอ้สุอย่างเงี้ย

งวดนี้ได้นางจะส่งตอนสิ้นปีมานางบวก

มันจะต้องออกงวดนี้เป็นเลขนี้หรืออะไรแบบมันมีศาสตร์อะไรไหมคะ
บางคนเขามีทางนี้เขาเรียกว่าได้ลาบลอย
พี่เลี้ยงพี่วันหนึ่งพี่ตีเรื่องอะไรรู้ไหมขายกล่องกระดาษ

แต่ฉันทะเลาะเรื่องการขายกล่องคือสงสารคนที่แบบว่า

ไม่พัก ค่ะ มี ฝนค่ะ ไม่พัก นะ พูดถึง อากาศอากาศ
เมื่อกี้ตอนต้นรายการเราคุยกันเรื่องอากาศไง
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแต่แหมพอคุยลอตเตอรี่แล้วมันก็ไปไกลเนาะ
เอามาคุณผู้ชมคะเข้ามาเรื่องอากาศกันนิดนึงนะคะ
เราก็สงสัยเนาะว่าสองสามวันนี้ทำไมมันอะไรกันนักกันหนา

ทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะเขาก็พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
เขาบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะ
หรือมวลอากาศเย็นเนี่ยก็จะปกคลุมทางภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายบนอย่างที่มดดำบอกไปแล้วว่า

แต่ว่าทางทะเลจีนใต้เนี่ยจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ
ประกอบกับว่ามีลมฝ่ายตะวันตกนะคะในระดับบนเนี่ย
พัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมาค่ะ
ปกคลุมบริเวณภาคเหนือนะคะ
ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ

โดยภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ย
จะมีอากาศเย็นเฉพาะในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ
ยอดดอยก็จะหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดค่ะ

แล้วก็ยอดภูก็จะมีอากาศนะคะหนาว
อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ทีนี้เนี่ยลมใต้นะแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดมาทางตอนล่างเนี่ยนะคะ
ก็จะทำให้ทางกรุงเทพมหานครของเรานะ
แล้วก็ภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณปริมณฑลนะ

ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีฝนนะคะ
เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็ขอให้ประชาชนในประเทศไทยของเราทั้งหมดเนี่ย

ช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่า
อากาศเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะนะคะก็
สรุปเลยก็คือด้านล่างมีฝนด้านบนก็มีหนาวนะคะ
ตรงกลางก็เลยแบบรับครึ่งไหมคะ?

คืนกลางคืนจะแบบ ไม่ร้อนจะเป็นบุญแล้ว แต่เจอฝนแต่หนาวเช้านิดนิดหนาวเช้านิดนิด ใช่ อากาศนี้มันมีผลต่อแบบไข้หวัดโควิดอะไรอย่างงี้ไหมป่ะแม่ จริง ๆ ก็คือถ้าเอาจริง ๆ ก็คืออากาศเย็นอะโควิดอยู่ได้นาน อ่าใช่โควิด ก็เป็น แต่เรา ไม่เย็น
ที่อยู่ที่หลักสิบกว่าวันนี้ยี่สิบแปดศพเลยนะคะ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาคือ
คุณหมอธีรวัตรนะคะคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยออกมาบอก
อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเขาบอกว่าทางการ
สั่งให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว ถ้าเจอจ่ายจบไม่ต้องจ่ายแล้วใช่ไหม
ถูกต้องคืออันนี้มันมี อันนี้น่าสนใจ
ใช่เพราะว่ามันมีผลกระทบตามมามหาศาลมาก
ทางการสั่งให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วความหมายก็คือนี่เลยค่ะ
โควิดไม่ได้อยู่ในโรคติดต่ออันตรายอีกต่อไป
ไม่ได้เป็นโรคแบบระบาดใหญ่แล้วเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องมีการตรวจคัดแยกคัดกรองกักตัวหรือเปล่า
ไม่ต้องมีการรายงานแล้วหรือเปล่าและการรักษาต่อไปนี้ในเมื่อไม่ใช่โรคระบาดที่อันตรายหรือว่าร้ายแรงแล้วเนี่ย
ก็ใช้สิทธิ์แต่ละคนไปรักษาได้เลยไหมใครมีประกันก็ใช้ประกันรักษา
ใครมีบัตรทองก็ใช้บัตรทองรักษาหมายความว่าจะไม่ต้องรักษาฟรีแล้วหรือเปล่า
อันนี้คือคุณหมอก็ตั้งคำถามเอาไว้ ที่จะถามรัฐบาล
ใช่คุณหมอตั้งคำถามเอาไว้นะคะจากการเพราะว่าการประกาศว่าเป็นโรคประจำถิ่น
ก็เหมือนเวลาเราเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่สิ่งที่เราทำคือพอเราป่วยปุ๊บ
กินยา เราก็กินยาหรือไม่ก็ไปหาคุณหมอแล้วเราก็ฉีดวัคซีนทุกต้นปี
ถ้าเขาประกาศแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าไอ้มาตรการต่างมันจะละลายหายไปด้วยเลยไหม
รวมถึงเขาก็บอกด้วยว่าต้องเสียเงินเองในการรักษาแล้วใช่ไหม
การตรวจการอะไรต่างและจะไม่ต้องมีการชดเชยการประกอบธุรกิจค่าเสียหายแล้วด้วยหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าคือการออกมาบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยแต่มันยังไม่ได้มีอะไรอธิบายเพิ่มเติมว่า
แล้วมาตรการต่างจะยังคงอยู่ไหมยังชดเชยอะไรหรือไม่ชดเชยอะไรบ้างแล้ว
ในการรักษาเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องมาถกกันอีกทีนึง
ซึ่งวัคซีนที่ใช้ก็คือวัคซีนที่เราได้ฉีดกันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ

ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ยังคงเรียกร้องได้อยู่คือ
เขาเรียกว่าเงินคุ้มครองจากผลกระทบการฉีดวัคซีน คือ ค่ะ

ถูกแต่ประเด็นคือที่ผ่านมาตอนที่มันเป็นโรคระบาดใหม่อยู่เนี่ย

คนที่เสียหายธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยคือ

ถ้าเกิดสมมุติว่าประกาศว่าปึ้งวันนี้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะ
ชดเชยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วอยู่ได้ไหมหรืออะไรยังไงอันนี้
ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงว่ามาตรการจะเป็นแบบไหน
ส่วนตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าเออโอมิครอนมันก็มาแรงเหมือนกันเนาะ
ใครยังไม่ได้ฉีดบูสเตอร์เข็มสาม
คุณหมอยงมีมาแนะนำค่ะว่าควรจะฉีดอะไร
คือถ้าสมมุติว่าใครที่ฉีดวัคซีนสองเข็มแรกเป็นเชื้อตาย
เขาบอกว่าเขาทำการทดลองมาแล้วว่าเข็มที่๓ฉีดอะไรถึงจะกันโควิดได้ดี
เรื่องต้นถ้าลองจากพวกเชื้อตายเหมือนเดิมเขาบอกว่าภูมิขึ้นไม่เยอะ
เขาบอกภูมิขึ้นมากกว่ายี่สิบสองเท่า
เชื้อเป็นใช่แล้วเขาบอกว่าโมเดอร์น่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กับโอมิครอนได้ค่อนข้างดี
เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฉีดบูสเตอร์เข็ม๓
คุณหมอยงก็แนะนำนะคะว่าถ้าสองเข็มแรกเป็นวัคซีนเชื้อตายแล้ว
ก็คือคุณจะฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่าก็ได้
แต่ว่าอย่าเติมเข็มสามเป็นวัคซีนเชื้อตาย
แต่ก็โชคดีที่ตอนนี้วัคซีนเข็มสามที่รัฐบาลให้ประชาชนบูสเนี่ย

แต่ล่าสุดที่เหมือนที่บางซื่อหรือกรมสาธารณสุขเขาก็บอกว่า
เข็มสามก็อยากให้ฉีดแอสต้าเซเนก้า
ก็ได้ก็ถ้าเอาตามที่หมอยงบอกก็ว่าแอสตราก็ได้เหมือนกัน

ถ้าฉีดไม่ไม่แอสตราไฟเซอร์โมเดอร์น่าก็โอเค

เพราะตัวเองฉีดแอสต้าแอสต้าไฟเซอร์

แล้วก็แบบว่าแอสต้านี่คือมันไข้ขึ้น
มิ้นตอนฉีดแอสต้าทั้งสองเข็มแรกมิ้นไม่เป็นอะไรเลย

ไม่ใช่ยิ่งเด็กยิ่งเป็นไข้
ถ้าสมมุติคุณฉีดแอสตราแล้วมันไม่เป็นไข้
มันมีแรงสู้ไง เนี่ยหนูก็เลยคิดอยู่ว่า
หรือบอดี้เอดอะทะลุหกสิบไปแล้วหรือเปล่า
เพราะมันมีเชื้อตายเพราะว่ามันไม่มีเชื้อตายแบบไม่เหลือวัคซีนที่เป็นเชื้อตายในบ้านเราแล้ว

ไหมไม่ไม่เห็นแล้วนะคะซิโนแวค

รัฐบาลรัฐบาลเป็นคนเปลี่ยนเอาเอ็มไอ
ซึ่งเอาจริงที่เขาวางแผนมาตั้งแต่ต้น

เนี่ยไอ้การระบาดรอบสี่ขึ้นมาเนี่ย

วันหนึ่งสมมุติว่าใครเป็นโควิด

ก็เหมือนคนป่วยธรรมดาคนป่วยคือเราจะเอาไง

โอมิคอนมันมีการวิจัยออกมาแล้วว่า
เฮ้ยมันไม่ได้อันตรายนี่

คนที่ติดโอมิคอนแล้วตายเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่ง
มีมี ต่อไปเป็น โรคประจำตัว
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนเท่าคนแก่แปดสิบกว่าทั้งนั้นเลย

คือต้องรอทางรัฐบาลประกาศถูกไหมว่าจะเป็นโรคประจำถิ่นหรือเปล่า
ใช่รอประกาศอย่างเป็น รอเป็นทางการ แต่เขาบอกว่าใกล้แล้ว
เมื่อวานอังกฤษยกเลิกทุกมาตรการโควิดหมดแล้วนะคะ

คืออังกฤษเหลือแค่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ติดเชื้อ

ทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมหมดเลย แต่ประชากรเขาก็ฉีดวัคซีนครบหมดแล้วไง
ย้อนไปเหมือนที่ฝรั่งเขาตีกันตอนแรกไงว่า
ทำไมฉันต้องใส่คนเป็นสิต้องใส่
แล้วคนจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนนี้ไม่เป็น

ซึ่งตอนแรกเลยนะเขาทะเลาะกันอย่างนี้

ทุกคนก็เลยต้องใส่ใครอยากใส่ก็ใส่อะไรอย่างนี้
แต่เอาจริงคือมันก็ต้องใส่แรก

เขาบอกไอ้ช่วงที่แรงสุดเราผ่านกันมาแล้ว

คุณอยู่มาจนถึงวันนี้ตุดจีนนี้
ได้ว่าแบบว่าคุณเก่งกันมากแล้ว

เหมือนว่าเมษาที่หลายคนบอกว่าจะได้เล่นน้ำไงแม่

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยณตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างโอเคขึ้น
เนื่องจากว่าเราได้วัคซีนกันเยอะแล้ว
พอมันมีวัคซีนปุ๊บเนี่ยอาการมันก็จะเหลือแค่น้อย
หรือไม่ก็ไม่มีเลยมันจะไม่ไปหนักจนถึงเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเริ่มเบาลงได้แล้ว
เรารุ้นแค่ว่าฉีดวัคซีนให้ทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอังกฤษที่เขาประกาศยกเลิกได้เมื่อวานนี้
เพราะว่าประชากรเขาตั้งแต่อายุสิบสองปีขึ้นไป
ทั้งประเทศประมาณสักเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะประมาณแปดสิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย

พี่ว่าในที่สุดเนี่ยตอนนี้เราได้ข่าวว่าเกี่ยวไหมอ่านข่าวอยู่
เขาจะพูดถึงไฟเซอร์เด็กแล้วจะพูดถึงเด็กนักเรียนแล้ว

แล้วก็เมื่อฉีดวัคซีนครบทะลุแปดสิบปุ๊บ

คนเป็นก็ใส่แมสไอ้คนที่ไม่เป็นก็คือรักษาไปตามอาการ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรีบกลับมาใช้ชีวิตปกติ

งดการขายของเบรกกลับมาค่ะ

ต่อ ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนาน
ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ เอาละฮะเมื่อกี้คำถามที่
เราเกี่ยวกับว่าเอ่อ ทางการจะประกาศไหมว่าเป็นโรคประจำถิ่น วันนี้คุณอนุทิน
ประกาศยืนยันชัดเจนว่ายังไม่มีการประกาศ

สาธารณสุขเนี่ยยังย้ำว่าโควิด
ยังไม่มีการประกาศเป็นโรคประจำถิ่น
แต่วางหลักเกณฑ์จัดการให้ได้ในปีนี้แหละ
ก็มีความหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
คำถามคือประชาชนยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร

วันนี้มีอีกหนึ่งกระเช้ามาฝากกันค่ะ ไหนคะ

คืออันนี้น่าจะหลายคนน่าจะเห็นคลิปแล้วนะคะ
ที่เป็นคุณป้าท่านหนึ่ง

ก็จะลงมาดูว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า
แต่คุณป้าแกลงมาแล้วด่ารายเดอร์
ว่าแบบเขาขับรถมาสามสิบปี

อันนี้เรามีเสียงไหม นิดนิด
ใครเป็นญาติพี่ผู้หญิงบ้างครับห้ามหน่อยนะ ใจเย็นๆ
นะ พี่โวยวายมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์

พี่ ไม่ว่า ไม่ใช่ไม่ว่า

คือคุณป้าแกเมาด้วยคือฟังแล้วจะรู้ว่าแบบ

คือเหมือนคุณป้าแกจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านเมื่อกี้ที่เขาบอก

แต่ว่าคือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยคือตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดมกราคม
ล่าสุดเนี่ยคุณป้าแกส่างเมาแล้วนะคะ

อะ แกเอา กระเช้าอีก
ไปขอโทษน้องรายเดอร์ที่แกชนที่บ้านแล้ว

ขอให้เกษตรกรไทยส่งผลไม้มาช่วงนี้เขายกกระเช้ากันบ่อย

คือเอาจริงคนก็คอมเมนต์ก่นด่าคุณป้าแบบ

ป้าชนเขาป้าไม่ถามเขาสักคำว่าเป็นยังไงบ้าง

แต่คือล่าสุดอย่างที่บอกว่าคุณป้าแกไปขอโทษ

แล้วก็บอกว่ายินดีจะจ่ายค่ารักษาทุกอย่างให้หมด
ยินดีจะซ่อมค่ามอเตอร์ไซค์ที่มันพังเสียหายให้หมด
คืนนั้นเนี่ยสามีก็ห้ามป้าแล้ว
ป้าขอโทษป้าเมาป้ากินไปสองกระป๋อง

คือตอนแรกที่เขาบอกในคลิปว่าป้าด่ามั่วซั่วไปหมด

คือตอนกู้ภัยจะมาช่วยน้องรายเดอร์ที่เจ็บ

อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันแกล้งเจ็บ เมาเมาจริง ซึ่งน้องไรเดอร์เนี่ย หัวหางคิ้วเวอร์หัวแตก น้องเย็บหางคิ้วไปสิบสามเข็ม แต่ว่าสุดท้ายน้องเขาก็แบบก็โอเคจบเรื่องด้วยดีเพราะว่าคุณป้าเขาก็มาขอโท เมาใช่ไหม โอ้ยลูก
เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้คุณแม่เครียดมาก
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคุณแม่เป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วย
รอจะสัมภาษณ์คุณป้าที่บ้านเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่คุณป้าเขาก็ไปรับผิดชอบแล้วเราก็ไปขอโทษน้องรายเดอร์แล้ว
ก็อย่าดื่มให้เมามากฝากทุกคนไว้
ดื่มไม่ขับถ้าดื่มดื่มได้แต่ว่าต้องไม่ขับ

เราก็ไม่รู้ว่าน้องรายเดอร์คนนี้ต้องดูแลใครที่ครอบครัวของเขาบ้าง
ใช่ไหมถ้าเกิดเขาเกิดเจ็บป่วยหนักทำงานไม่ได้
แล้วคนที่เขาต้องดูแลล่ะถูกไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเช้าผลไม้อาจจะกินไม่ได้นาน
ถ้าเกิดเขาเจ็บหนักเพราะฉะนั้นอย่าเมาแล้วขับ
ใช่คือถ้าดื่มอย่าขับเลยดีที่สุดค่ะ

เพราะทุกคนก็มีคนที่ตัวเองรักที่บ้านต้องดูแลคิดอย่างนี้เนอะ

ใช่ไหมล่ะค่ะนี่อีกหนึ่งเรื่อง

เคยมีสมัยคุณมีชัยถูกต้องไหม ใช่ใช่มายืนแจกกันริม

เมื่อก่อนการซื้อถุงยางจะต้องแอปแอป

แบบว่าแคมเปญที่ประมาณว่าพกถุงยางไว้ในกระเป๋าเงินลูกอย่างนี้
หรือช่วงนึงเขามีการลนลงให้คนใช้ถุงยางอนามัยเคยมีไหมเคยมี

ที่การสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เปิดเผยถึงแนวทางให้บริการยาคุมกำเนิดด้วยนะ
วันนี้มียาคุมกำเนิดชนิดรับประทาน
แล้วก็ถุงยางอนามัยว่าเป็นสิทธิประโยชน์
ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
ซึ่งในปีนี้สปสชนะฮะได้เพิ่มจุดให้บริการเพิ่มอำนวยความสะดวกกับประชาชนเนี่ย
ได้เข้าถึงบริการมากขึ้นโดยจะทำให้การป้องกันการตั้งคันไม่พึงประสงค์
อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือเอาง่าย
ควรจะเป็นสวัสดิการของรัฐที่จะให้อย่างนี้ใช่ไหม เขาว่าควรจะมันจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถูกต้องป่ะว่าเมื่อก่อนเนี้ยบางคนก็บอกถุงยางกล่องก็ห้าสิบหกสิบไม่
เงินซื้อหรือบางทีก็บอกอายหรือการกินยาคุมมันไป
คือมันก็ต้องค่อยทำความเข้าใจกันไปด้วย

ใช่เพราะว่าปัญหาถ้ามันออกมาแล้วจริงคนที่น่าสงสารสุดคือเด็ก เด็ก
แล้วเด็กบางคนไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะแล้วเขาก็ดูช่วยตัวเองไม่ได้อะ เราเห็นแล้วก็เนาะ อืม อืม
ซึ่งวันนี้สำหรับจุดที่จะให้บริการคือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ประกอบไปด้วยคลินิกพยาบาลร้านขายยา อีกหน่อยก็จะแจกกันนะฮะ
โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเวชกรรมแล้วก็หน่วยบริการปฐมภูมิ
ที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศครับซึ่งยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทานเนี่ย
จะให้บริการสำหรับผู้หญิงทุกสิทธิ ถ้าสมมุติคุณอยู่ในอายุ สิบห้า ถึง ห้าสิบ
เกือบแซยิตอะ แม่แม่ผัดได้ไหม แม่ผัดได้อีกไหมใช้สิทธิ์นี้ได้ไหม แต่ ถามไม่ให้เกียรติเลย
เขาจะให้คุณเลยสามแผง ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ครั้งละสามแผงไม่เกินสามแผง
แต่ปีนึงเนี่ยคนเราทั้งหมดจะได้ไม่เกินสิบสามแผงต่อปี
ก็เดือนหนึ่งก็ปีนึงโทษทีค่ะเดือนละ
เดือนละเดือนละแผงไง เดือนละแผงเออใช่สิบสามแผงก็ก็พอดีหนึ่งปี โอเคไหมโดยรับบริการได้สองวิธีคือ
หนึ่ง อะเห็นไหมทุกอย่างกลับมาที่แอปพลิเคชันหมดแล้วมันคือความเปลี่ยนแปลงจริงนะ อืม
กรณีที่มีมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถขอรับยาคุมกำเนิดในแอปเป่าตัง
เป๋าตังค์อีกแล้วเหรอ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในแอป จากนี้ไปแอปเป่าตังค์นี่ต้องมีนะ
ต้องมีต้องมีติดเครื่อง ตอนนี้คนละครึ่งก็เป๋าตังค์ซื้ออะไรต่างๆนั่นก็ได้เป๋าตังค์เนาะรับสิทธิอะไรของรัฐ ก็ถึงบอกว่าโลก
เราเที่ยวด้วยกันก็เป่าตังค์ ฉันเชื่อนะว่าปีนี้ประเทศไทยเปลี่ยนหมดเห็นไหม
ทุกคนเนี่ยแอปพลิเคชันเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าไกลตัวถูกต้องไหม
วันนี้แอปเป่าตังค์อยู่กับทุกคนอย่างน้อยคนไทยกี่สิบเกือบครึ่งประเทศอะเกินครึ่งป่ะ
คนละครึ่งก็เกินครึ่งนะถูกต้องไหม คนไทยเกินครึ่งประเทศมีแอปพลิเคชันอะ ใช่
ต้องใช้สมาร์ทโฟนถึงจะได้เงินคราวนี้มันเป็นการเปลี่ยนโลกเลยนะ
สมมุติหนูเข้าไปแอปเป่าตังหนูไปเอาที่ไหนอะของจริงอะ
เขาบอกว่าเมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกบริการสร้างเสริมสุขภาพ
หล่อนจะเอาถุงยางใช่ไหม หล่อนเอาอะไรหล่อนเอายาคุมหรือถุงยาง อ่าหล่อนเลือกก่อน หล่อนจะเอาถุงยางหรือยาคุม รุ่น
ขึ้นลูก นะหนูเข้าไปที่เมนูกระเป๋าสุขภาพ นะคะน้องแองจี้แล้วหนูก็เลือก อ่า
เสริมสุขภาพหนูก็เลือกหน่วยบริการที่จะไปรับแล้วก็ไปจองสิทธิ์แล้วก็ไปรับภายในวัน
ที่จองสิทธิ์กรณีถ้าคุณไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ นะฮะ เออ
คุณก็ไปแสดงบัตรประชาชนเพื่อขอรับยาคุมกำเนิดณ
หน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการอ่าถุงยางอนามัยหนูจะรับไหม
รับไหม อาย แม่ไม่เอาอะอาย หนูอาย หนูเอามาเล่นใส่น้ำตอนสงกรานต์
ก็ได้นะลูก ถ้าหนูแอปอายอะฮะ ก็ แบบเอ้า เธอคิด จะบางทีเมื่อก่อนฉันเห็นเด็กอาเซียเอาถุงยางมาใส่ไอ้โทรศัพท์ เออ ไม่ได้แม่ มันหมดมันมันใช้ ไม่ถูกที่ มันต้องไปให้คนที่ต้อง ใช้ แต่ อายอะจริงเหรอ
ฉันเห็นกับตาเลยฉันอะหนูแล้วคุยกันยังไง กันน้ำเหรอ การกันน้ำ

ฉันบอกบ้าตั้งแต่สมัยฉันเด็กมันยังใส่กันอยู่อีกเหรอวะ
ทุกวันนี้มันมีปอกมีเคสอะ

ให้บริการแก่คนไทยทุกสิทธิ์อายุสิบห้าปีขึ้นไป
รับบริการนะลูกลูกอย่ากักตุลนะ

ไหม อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันให้สิบ
ชิ้นเผื่อบางครั้งหนูต้องใส่สองชั้น
ฮะ คุณแม่หนูยังใส่ไม่เป็นเลยคุณแม่หนูอาย

แล้วก็รอบการจ่ายเจ็ดวันได้รับหนึ่งครั้ง

อันนี้ถุงยางเนี่ยจะไม่จำกัดต่อคนต่อปีจะไม่มีการจำกัดนะฮะ
วิธีการรับคือใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยแหละแอดไลน์เข้าไปก่อน
แอดไลน์ของสปสชนะครับ
เพื่อรับถุงยางอนามัยตามไซส์
เขาก็จะมีให้เลือกด้วยนะหนู
เขาจะมีให้เราขนาดของหนูหนูเคยซื้อไซส์อะไร
มันจะมีห้าสิบสองห้าสิบสี่ห้าสิบหก
เลขมงคลเหรอแม่เนี่ย อันนี้เลขมงคลเหรอคะ เลขมงคลเหรอ สี่สิบเก้า ฮะ ไซส์แองจี้ นะ

ยันสองทีได้เลยแล้วก็เขาจะบอกเลยว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ประกันสังคมอยู่ที่โรงพยา
บาลไหน แล้วก็เนี่ยจริง ๆเขาบอกระยะเวลารับบริการเรื่องสมมติถ้าใครต้องการยาเม็ดคุมกำเนิดใช่ป่ะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีที่
แล้วจนถึง สามสิบ กันยายนปีนี้ เนี่ยขึ้นอยู่แบบนี้นี่อะเปิดให้ดู มีข้อมูลส่วนตัวไหมอะไม่มี มีจริงๆใช่ไหมลูก มิ้นเธอตอนเรียนเธอต้องเป็นเด็กเรียนเก่งแน่ๆเลยอะเขาพอพอให้โจทย์ปุ๊บนางปฏิบัติเลยนะนางทำเลย นางเก่งนะนางเป็นเด็กเรียนดี นู้นวันหนึ่งนางนั่งอ่าน แต่โครงการนี้ยังไม่ผ่านก็
ใช้ก็เสียสิทธิ์สิแม่ถูกปะ ไม่ไม่ เราไม่ต้องไปรู้สึกเสียดายลูกมันมีก็บุญแล้วลูก ถูกไหมแม่ก็เสียสิทธิ์เท่ากับไม่ต้องรอบัตรทองอย่างเดียว
เสือกเยอะอีก ไม่ต้องเล่าแล้วล่ะ ใคร ฉันเนี่ยพยายามให้มันหมดเวลาไม่อยากจะเล่า อืมมันหมุน ก่อนหน้านี้มันมันเคยมีกระแสมารอบนึงแล้วใช่ไหม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน

รอ

เมื่อกี้โปรยไว้ซะแบบว่าจึ้งมาก

ฉันฉันบอกให้เขาดูทีวีฉันให้ฉันให้เพื่อนฉันกับน้อง

จจอมเผือกอย่างเจ๊มอย๑๐๘
ก็มีประเด็นให้ลูกเพจใช้สมองกันอีกแล้ว

มึงเคยแตกกับเพื่อนเรื่องเงินไหม

นางเอกโลกสวยกับดาราสายฮานางหนึ่ง

เรื่องของเรื่องเพื่อนซีคู่นี้เคยช่วยเหลือกันทุกอย่าง
นางเอกโลกสวยเคยชวนเพื่อนมาทำรายการร่วมกัน

ก็ลักจำขบวนการ
กระบวนการได้มาไม่เท่าไหร่นางเอกก็เทโรงงานนะครับ
เพื่อจะมาทำเองนั่นแหละเอาง่ายเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เนี่ย พร้อมกับหอบเงินหลักสิบล้านออกมาผลิตขายของเอง
ดาราสายฮาก็เกิดความไม่พอใจเหมือนอุตส่าห์ดิวให้แต่สุดท้ายมึงทำกูเสียหน้า
แต่นางเอกได้หาแคร์ไม่เป็นเพื่อนกูต้องเข้าใจกูอยากได้เงินอย่างเดียว
นางเอกตอบกับเพื่อนสาหามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ออกมาทำเอง
เงินเยอะกว่าใครจะเสียเครดิตเสียหน้าก็ไม่สน
สุดท้ายความผิดใจก็แตกหักดาราสายฮาไม่พอใจที่โดนหักหน้า
แล้วก็ลาออกจากรายการที่ร่วมกับนางเอกอย่างไม่มีเยื่อใย

รู้สึกสักอีกแป๊บนึงนางคงจะออกมาพูด

เดี๋ยวฉันดูโทรศัพท์ก่อนอ่านข่าวลูก
จริง หนูแอปเนาะหนูหนูหนูตอนแหละเนาะหนูรู้มาตั้งนาน
คือเรื่องอย่างนี้ เออ เออ อ่ามา เออ
เมื่อก่อนเนี้ยไอ้อ้น

จนวันหนึ่งไอ้นุ้ยหมดสัญญาฉันก็ถามไอ้นุ้ยมีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้นุษย์มันก็บอกมันหมดสัญญากับไอ้อ้น
เขาบอกพี่หนูก็ไม่ได้ต่อสัญญามันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำให้ไม่อ้วนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าหนูอยากจะมาทำวิตามินของตัวเองพวกกัมมี่กัมมี่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะมาทำกับเพื่อนหนูอีกอันนึงหนูก็เลยไม่ได้ต่อสัญญา
แต่คือไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์เนี้ยไอ้อ้นมีอ้นกับเอกกี้นะ
เขาก็ร่วมอ้นเอกกี้คุณไอ้นุ้ยอะไรเขาร่วมทำกันมา
แต่เมื่อประมาณสักสิงหาคมปีที่แล้วเหมือนกับสัญญาจะหมดสิงหาคมปีที่แล้ว
ปรากฏคุณไอ้นุ้ยก็บอกว่าเอาละเดือนหนูขอยกเลิกสัญญานะ
คือแบบประมาณไม่ให้ยกเลิกคือมันหมดสัญญา หนูขอไม่ต่อสัญญา หมดสัญญาพอดี
นางก็ว่าอย่างนั้นไม่ต่อสัญญาหนูว่าอยากจะไปขายไอ้พวกสมุนไพร
พวกกัมมี่ไม่ได้เกี่ยวกับลดความอ้วนเพราะที่ผ่านมามันเกี่ยวกับลดความอ้วน
ก็เลยรู้สึกว่าอะงอนกันนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน
ก็คือเอาง่ายว่าไม่ได้ต่อสัญญากันเดี๋ยวก็ต้องรอให้พวกนางออกมาพูดว่าเอายังไงกัน
ปรากฏเมื่อก่อนนางก็เคยทำรายการตรงกับรายการเรานี่แหละข่าวแหกโค้ง
ใช่ป่ะเออใช่เนอะใช่แล้วก็อะไร

เออเป็นเพื่อนกันทำไมอยู่ดีมึงมาทิ้งกูทำไมเป็น

นี่มันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน เออ ไม่ไม่เอาก็คือ เสียกันแล้ว
เพราะไอ้คู่เนี้ยมันแบบว่าเหมือนแบบว่าเคยรู้สึกไหม

เปิดรายการทีวีก็ต้องคิดถึงไออ้น

ว่างั้น เมื่อก่อนมันทำรายการไอ้นุ้ยเป็นเจ้าของรายการทีวีก็ต่อไอ้อ้น

จนวันหนึ่งมันรีมงกันเองงอนกันเอง

เดี๋ยวหนุ่มกัญชัยเขาทำได้

นานแล้วก็ถ้าฉันบอกตั้งแต่สิงหากัญญา

เรื่องนี้ก็คือคาราคาซังกันมาอยู่ใช่ไหมคุณแม่

คือสิงหาคือสัญญามาหมดกัญญาปีที่แล้ว

แต่รู้ว่าเป็น ในฐานะที่คุณแม่รู้จักทั้งสองฝ่าย
คุณแม่คิดว่าสมานแผลได้ไหมครั้งนี้?

เวลางอนกันมันก็จะยิ่งน้อยใจมากพิเศษ
คุณแม่ก็เก่งเนอะเขาบอกแค่นางเอกโลกสวยกับดาราสายฮา

มึงเก่งกว่า มึงเนี่ยตอแหล
หนูไม่ได้เตรียมตัวเลยหนูไม่ได้รู้มาก่อนเขียนสคริปต์เลย

เอาไปก่อนเดี๋ยวไป
เอาจับเบรกเลยลูกด่าปุ๊บยังที่จับเบรกเลย
ก่อนค่ะ เอาเบรกออกไปแล้วค่ะ ท่านผู้ชมฮะ ไปเถอะครับวันนี้ไม่ต้องล่ำลาแล้วกันเยอะกลับมาเจอกันใหม่วัน อยากได้
สดใหม่ให้เยอะ